เยียวยาให้กับผู้ที่เสียชีวิตนะฮะ
ให้กับผู้ที่รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ที่หนองบัวลำพูนี้นะครับ
ก็มีการช่วยเหลือจากหลายหน่วยงาน
แล้วก็มีการตรวจสอบเรื่องของประกันกันด้วยนะฮะ
โดยโฆษกรัฐบาลเปิดเผยผลการประชุมคณะกรรมการกองทุน
เงินช่วยเหลือผู้ประสบสารภัยสำนักนายยกรัฐมนตรีนะครับ
ซึ่งมีมติให้ความช่วยเหลือกรณีเหตุกราดยิงที่จังหวัดหนองบัวลำพู
ในเบื้องต้นเพื่อบรรเทาความเสียหายที่เกิดขึ้น
เฉพาะผู้เสียหายไม่รวมถึงผู้ก่อเหตุ
และบุคคลในครอบครัวดังนี้นะครับ
กรณีการเสียชีวิตนะฮะได้รับค่าจัดการศพและเงินทุนเลี้ยงชีพรายละ สองแสน บาทนะครับ
กรณีบาดเจ็บสาหัสรายละ หนึ่งแสนบาท
กรณีบาดเจ็บไม่สาหัสนะครับก็คือรายละ ห้าหมื่น บาท
กรณีทุพพลภาพรายละ สองแสน บาทนะครับ
ทั้งนี้การช่วยเหลือจำนวนดังกล่าว
เป็นการให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้นเท่านั้นนะครับ

จะมีการพิจารณาข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น
และให้ความช่วยเหลือตามความเหมาะสมเพิ่มเติมต่อไปนะครับ
ดูของกระทรวงยุติธรรมของกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพหน่อยนะคะ เบื้องต้นเนี่ยก็มีการสั่งการให้ช่วยเหลือทางการเงินกับผู้ที่เสียหายกับผู้ที่เสียหายเนี่ยนะคะ มอบเงินเยียวยาตามพ
บค่าตอบแทนแก่ผู้เสียหายในคดีอาญาเบื้องต้นเนี่ยจะมอบให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้บาดเจ็บ
จะได้รับเงินเยียวยาครอบครัวละ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทค่ะ
ครับขณะที่ทางเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับ
และส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือว่าคอปพนะฮะ
นายสุธิพลทวีชัยการ
เปิดเผยนะครับว่าได้มีการตรวจสอบในเบื้องต้น
พบว่าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่เกิดเหตุ
มีการทำกรมธรรม์ประกันภัยอุบัติเหตุกลุ่ม
สำหรับสถานศึกษากับบริษัทแห่งหนึ่งนะครับ
เริ่มทำประกันตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพัน
แล้วก็สิ้นสุดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพัน
ดังนั้นมันก็เลยครอบคลุมช่วงเวลาตรงนี้พอดีนะฮะ
ผู้เอาประกันตามรายชื่อที่แจ้งไว้กับบริษัท
โดยมีข้อตกลงความคุ้มครองผลประโยชน์การเสียชีวิต
การสูญเสียอวัยวะสายตาการรับฟังการพูดออกเสียง

จำนวนเงินเอาประกันภัยนักเรียนบุคลากร
จำนวน ห้าหมื่น บาทต่อรายนะครับซึ่งตอนนี้ทางสำนักงานคปภ.
จ่ายค่าสินไหมทดแทนโดยเร็วนะครับ
ในส่วนของผู้บาดเจ็บที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะฮะ
ทางสำนักงานคอปภภาคสามขอนแก่น
แล้วก็สำนักงานคอปภจังหวัดอุดรธานี
ซึ่งดูแลรับผิดชอบพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำพู
ได้เข้าเยี่ยมและอำนวยความสะดวกด้านประกันภัย
ให้แก่ครอบครัวของผู้ได้รับบาดเจ็บ
และเข้าตรวจสอบนะครับว่าผู้บาดเจ็บมีประกันภัยประเภทอื่นๆหรือไม่แล้วนะฮะ

พบว่าผู้ประสบเหตุบางรายจริงก่อนหน้านั้นมีการทำประกันภัยไว้นะ
แต่ว่ากรมธรรมประกันภัยได้หมดความคุ้มครองแล้ว

สำหรับรายที่ยังมีความคุ้มครองตามกรมธรรม์ประกันภัย
สำนักงานคอปภจะเร่งดำเนินการติดตามประสานงาน

ทางคอปภก็แสงความเสียใจ

แล้วก็ระดมสรรพกำลังของบุคลากรของคอปภ.

เพราะตอนนี้มันต้องถึงขั้นของการเยียวยา
การชดเชยการช่วยเหลืออะไรต่างๆแล้วนะฮะ ค่ะ